ยายฆ่ายายตายกลางสวนยางพารา
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดเพราะว่าเขาอายุเจ็ดสิบแปดกับเจ็ดสิบเอ็ดปี

แต่ฝ่ายหนึ่งเอาฝ่ายหนึ่งไปประจานอีกฝ่ายหนึ่งก็เลยไม่พอใจ
ดักนะฮะด้วยการเอามีดไปฟันหน้าเป็นแผลเวอะหวะตายคาสวนยางพาราแบบนี้
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
นี่คือสภาพศพยายศรีนางละมุนสุขริมวัยเจ็ดสิบแปดปี
ถูกคนร้ายใช้มีดฟันใบหน้าเป็นแผลเวอะหวะ
นอนตายกลายเป็นศพหมกสวนยางพารา
พื้นที่บ้านหนองเตยหมู่ห้าตำบลย่านตาขาวอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
ตอนตีสามวันที่สิบหกมกราคม
ตำรวจสภ.ย่านตาขาวรุดไปชันสูตรพลิกศพ
พบถูกฟันเข้าที่ศีรษะและใบหน้าเลือดไหลโกรก
และยังมีร่องรอยฟกช้ำอีกหลายจุด
ที่เกิดเหตุมีไฟฉายคาดหัวมีดกรีดยางหินลับมีดตกอยู่
จึงเก็บรวบรวมเป็นหลักฐาน
ทีมสืบออกแกะรอยหาพยานดูจากรูปการแล้วเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่
เพราะรู้ทางหนีทีไล่เป็นอย่างดีมีการวางแผนมาดักรอเพื่อสังหารเหยื่อโดยเฉพาะ
กรอบกับมีพยานได้ยินเสียงร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวดตอนตีสองก่อนสิ้นเสียงลง
จึงขีดวงไปที่คนแถวนั้นก่อน
การทำงานของตำรวจยิ่งขยายผลก็ยิ่งใกล้ปม
สายข่าวแจ้งว่ายายศรีไม่มีศัตรูที่ไหน
นอกจากคู่ปรับกับยายยมเพื่อนบ้านวัยเจ็ดสิบเอ็ดที่มีปัญหาคาราคาสังเรื่องหนี้สินเงินทอง
ช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุยายศรีเพิ่งมีปากเสียงกับยายยมสดสดร้อนๆเรื่องเงินเงินทองทอง
จากนั้นไม่นานยายศรีเข้ามาถูกฆ่า
เป้าจึงพุ่งไปที่ยายยมทันที
บี้เค้นสอบปากคำอยู่นานกว่าคนร้ายวัยชราจะยอมเปิดปากสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุฆ่าจริง
ยายยมบอกที่ฆ่าเพราะต้องการล้างแค้นก่อนหน้านี้ตนยืมเงินยายศรีบ่อยครั้ง
ครั้งละ สองถึงสามร้อย รวมเป็นเงินทั้งหมดประมาณ ห้าพัน
ผ่านมานานหนึ่งปีไม่ได้ใช้คืนตนจึงถูกยายศรีนำไปพูดประจาน
ด้วยความโมโหผสมความแค้นจึงไปดักรอสังหาร
ตอนแรกตั้งใจแค่สั่งสอนแต่ถ้าว่าพลั้งมือจนบานปลายกลายเป็นจบชีวิต
คำสารภาพของยายมยังคงแบ่งรับแบ่งสู้ไม่ยอมสารภาพว่าใช้อาวุธมีดลงมือ
บอกเพียงแค่ใช้กำลังทุบตีทั้งที่เจอหลักฐานอยู่ทนโท่ว่าตายเพราะโดนมีดฟันยับ
แถมยังไม่ขอทำแผนประกอบคำรับสารภาพอีกต่างหาก
ถึงแม้ผู้ก่อเหตุจะปฏิเสธว่าไม่ได้ใช้อาวุธแต่ตำรวจมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
นำมีดกรีดยางไปตรวจหาลายนิ้วมือแฝงเพื่อใช้มัดตัวคนร้ายชนิดดิ้นไม่หลุด
ในชั้นนี้ควบคุมขังยายยมไว้ในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
เตรียมสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง เหตุสลดครั้งนี้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในกลุ่มชาวบ้าน
หลายคนบอกอายุอนามปูนนี้ไม่น่ามาก่อเหตุฆ่ากัน
ฉากสุดท้ายต้องมาชดใช้กรรมใช้ชีวิตบั้นปลายอยู่ในคุกตาราง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน